เดี๋ยวผมจะจัดการให้คุณสืบสกุลนะครับ

นะครับเดี๋ยวบอกคุณป้าที่ร้านข้างนอกเอาไว้เดี๋ยวจัดการให้
ในรอบแปดทีมเมื่อวานผลงานเราน่าผิดหวังแพ้อิราณแล้วก็ตกรอบแน่นอนครับ
ทางฝั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะตัวแทนอย่างบิ๊กป๋อมประธานพัฒนาฟุตซอลก็บอกนะครับว่าจะมีการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ครับ
ก็คงต้องวิเคราะห์กันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากจบเกมเมื่อวานแต่เราย้อนไปดูไฮไลท์กันก่อนครับ
เจอกับแชมป์ สิบเอ็ด สมัยจากการจัดการแข่งขัน สิบสี่ ครั้งก่อนหน้านี้คืออิหร่าน โอ้โห เสียประตูเร็วมากครับลูกนี้
วินะครับเรายังไม่โดนบอลเลยครับ อิหร่านเคลียร์บอลแล้วก็ต่อบอลไม่กี่จังหวะได้ประตูครับ
บอลจะถึงตัวแต่ว่าไม่ได้เข้านะครับแล้วจังหวะบอลสปินก็ไปเข้าทางอิสมาอิปัวครับยิงเพิ่มนาที
ที่สามแล้วก็มาโดนอีกครับนาทีที่สี่จากอาลีฮัสซันซาเดนะครับ
เล่นโลกคิอินจังหวะดีมากของทางอิหร่านแล้วก็เสียบอลจากณัฐวุฒิ หมัดยะลานนะครับ
โดนแย่งบอลหน้าเขตโทษ สี่ศูนย์ จากฮอสเซนตาเยบี้
นาทีที่หก หกนาทีสี่ศูนย์จากนั้นครับตอยีบี้ยิงลูกที่สองจังหวะนี้ครับ
ห้า ลูกที่เสียนะครับ ลูกเดียวที่ทาเรมี่ยิงลูกที่ห้านะครับ
ที่ไม่เกิดจากความผิดพลาด แล้วก็ลูกนี้ครับอิหร่านมาอีกแล้วครับ
ที่สองจากมณิยาวิทย์หกศูนย์นาทียี่สิบสอง
แต่ว่านาทีเดียวกันครับไทยเล่นพาวเพย์มาก่อนหน้านี้
ช่วงพิเศษแรกนะครับแต่ว่าไม่ได้ประตูจังหวะเมื่อสักครู่
จากจิรัตน์สอนวิเชียนแล้วก็เนี่ยครับบอลทะแยงยาวครับ
พักบอลแล้วก็จ่ายเข้าใน อีกสามประตูของอิหร่านนะครับ
ได้จากมูฮัมหมัด ชาจารีเหมาสองลูกนาทียี่สิบห้าแล้วก็ ปิดท้ายนะครับจากทางฮอสเซนทาเยบี้นะครับทำแฮตทริกในนาทีเดียวกันจบเกมนะครับ อิหร่านชนะขาดลอยเก้าต่อหนึ่งเลยครับ ไทยก็ตกรอบแปดทีมครั้งที่ห้า
จากการจัดการแข่งขันรวมครั้งนี้ด้วย สิบห้า ครั้งนะครับในชิงแชมป์เอเชีย
หลังจบเกมครับนายอริสักเบนจัดสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ก็ขอรับผิดชอบกับผลงานแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
สำหรับวงการฟุตซอลไทยก็จะกลับไปหารือกับทางสมาคมนะครับว่า
มีจุดไหนบ้างต้องแก้ไขเรื่องของโค้ชผู้เล่น รวมถึงระบบการบริหารทีมต่าง
เพื่อกลับมายืนอีกครั้งให้ได้ในจุดเดิมเป้าหมายก็คือฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ
ที่จะมีการคัดไปเล่นฟุตซอลโลกซึ่งไทยเสนอตัวนะครับเป็นเจ้าภาพด้วย
ก็ยอมรับว่าผิดหวังกับผลงานที่ออกมาคู่แข่งในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
ก็คือเวียดนามด้วยนะครับ นะครับก็ต้องพูดว่าวันนี้เราเอ่อ
อาจจะเล่นต่ำมากๆเกมหนึ่งในชิงแชมป์เอเชียซึ่งนะฮะ
ก็ครึ่งหลังจริงๆแล้วก็มีลูก power play มาสองลูกแต่ว่าก็ นะฮะ
ช่วงหลังก็ก็เราทำไม่ได้เองครับ จุดที่พี่ป๋อง ต้องคุยกับปูปิ๊ด คือ
ในขณะนี้เนี่ยเราก็คงเห็นในในเรื่องของ ระบบทีมที่เรา เล่นค่อนข้างเบา นะฮะ
กับเกมในระดับนี้แล้วก็คือความดุดันหายไปนะฮะรวมทั้งเอ่อ
นักกีฬาเราดูเหนื่อยนะฮะดูไม่สดชื่นนะฮะ
แล้วก็จังหวะที่สำคัญก็คือ น่าจะเป็นพูดว่า
ในชุดสีขาวแชมป์กลุ่มดีที่ชนะไทยในรอบแรกแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่ม
เสมอกับทางอีรักษ์รองแชมป์กลุ่ม ซี นะครับ สองสอง ในเวลาปกติ
แล้วก็รวมช่วงต่อเวลาอีกสิบนาทีนะครับ
ด้วยสกอร์นี้ต้องตัดสินด้วยการโดนจุดโทษตัดสินครับ
ปรากฏว่าอีรักษ์ก็ยิงแม่นกว่านะครับ
เอาชนะเลบานอนไปได้แบบดุเดือดครับเก้าประตูต่อ
สกอร์รวม สิบเอ็ดต่อสิบ นะครับ
ทำให้ทางอีรักษ์นั้นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้ครับ

ทีมจากกลุ่มสี่เป็นตัวแทนเข้าไปในรอบรองชนะเลิศต่อไปครับ
อีรักษ์พัฒนาขึ้นมากนะครับแล้วก็จะเข้าไปดวนกับทางญี่ปุ่นครับ
แล้วก็ปูปิสจากอุสเบย์กลับมาทำไทยอีกครั้งหนึ่ง
สามคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันที่เป็นโค้ชสเปนที่
ถือว่ามีฝีมือดับแนวหน้าในแถบทวีปเอเชียแล้วก็ระดับโลกด้วยนะครับ
แต่แน่นอนครับต้องดูว่าโค้ชคนไหนจะเข้ากับสไตล์ของแต่ละชาติด้วยครับ
ญี่ปุ่นเจออีรักษ์นะครับย้ำอีกครั้ง สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ
รอบตัดเชือกคู่แรกในวันนี้ครับ
ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ
โดยอุสเบย์นำก่อน สองศูนย์ นะครับจากทาง
มาชับอาดีลอฟนาทีที่เก้าแล้วก็ดาฟรอนโชลิเยฟนาทียี่สิบเก้า
ก่อนที่เวียดนามจะได้ประตูนะครับจากทางฟุงตรงลวนนาทีเดียวกันครับ
แต่อุสเบย์ยิงปิดท้ายจากอีลอมจอนฮัมโรเยฟนาทีสามสิบ
เข้าไปตัดเชือกกับทางอีรานนะครับ
แข่งขันวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
นี่คือรายละเอียดของการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียครับ